คุณผู้ชมคะพาไปดูกันต่อในโลกโซเชียลเขาแชร์ค่ะ
เป็นคลิปที่คนไปไหว้เป็นไหว้สารเจ้าปู่คือหวังที่จะได้โชค
แต่ตอนไปไหว้เนี่ยเจออะไรคนถึงต้องหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปกันไปดูค่ะ
ใช่ค่ะนี่แหละอยู่บนศาลเจ้าปู่บ้านหินเหิบที่ตำบลวานอนนิวาส
ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ
แล้วก็เห็นไหมเครื่องเส้นไหว้ขวดน้ำเปล่าน้ำแดงตุ๊กตารูปสัตว
วางอยู่เต็มไปหมดเลยอันนี้ชาวบ้านเขาเอามาเส้นไหว้ก่อนหน้านี้
แต่ทีนี้พอชาวบ้านเขามาแล้วก็เจอตัวเฮียนอนแบบนี้ค่ะ
ก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปถ่ายรูปเข้าไปดูใกล้

แล้วมีบางคนเอามือไปรูป
ต้องจับจับตัวเขาหน่อยใช่ไหม ใช่ จับเขาไม่ทำอะไรเราใช่ไหมเนี่ย เขาก็นอนนิ่งนะ

มันไม่ได้ตื่นอะไรเลย แล้วก็นอกจากมีขนาดใหญ่แล้วลายที่ตัวก็ชัดเจนนะคะ บางคนก็ซูมดู ใช่ฮะ

ซูมก็เห็นชัดเลยคุณ ใช่แล้วทีนี้เขาบอกชาวบ้านเขาเล่าว่าไงรู้ไหม
เขาบอกว่าพอจุดทูปเสร็จใช่ไหม
พอตัวเฮียนี้มานอนพอทูบหมดดอก
มันก็ค่อยเดินออกไปจากตรงนี้

แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเฟซบุ๊คเขาแชร์กันค่ะ
ชื่อคุณไพรวันวันนบุตร
หรือพระมหาภัยวันแห่งวัดสร้อยทอง

ชาวบ้านบอกว่าเจ้าพ่อเข้าสิงเฮีย

เลยพากันไปไหว้เฮียที่เลื้อยมานอนอยู่ในศาล
พร้อมติดแฮชแท็กด้วยความเชื่อส่วนบุคคล
คลิปนี้บางคนก็แสดงความคิดเห็นว่ามันอาจจะร้อนหรือเปล่า

แต่บางคนก็เอาไปตีเป็นตัวเลข
แน่นอนแหมมันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติธรรมดานะ
เป็นการรวมข่าวแปลกให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับ